มีกรณีของเด็กวัยสองขวบเป็นเด็กผู้ชาย

แต่ปรากฏมีชาวบ้านไปพบว่าเด็กผู้ชายคนนี้
ที่หายออกไปเนี่ยโอ้โหไปอยู่
บ้านถึงเจ็ดกิโลเมตรเด็กมาเองได้ยังไงขนาดนี้ก็เลยต้องถามเด็กนะครับว่า
ไอ้หนูมาตรงนี้ได้ยังไง

เขาพามาแต่เขาหายไปแล้ว

ชาวบ้านสงสัยนี่แหละฮะเขาคือใคร
ไอ้ผีหรือว่าคนกันแน่
ถ้าเป็นคนมันเป็นแก๊งลักเด็กอารวาสหรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดในพื้นที่หมู่สี่ตำบลคลองกระจัง

ช่วงประมาณสี่โมงเย็นของวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
ชาวบ้านและก็อาสาสมัครกู้ภัยพงไลท์ศรีเทพ

เพราะว่าเด็กชายธันวาวัยสองขวบ

กระทั่งประมาณทุ่มครึ่ง
มีชาวบ้านแจ้งว่าพบเด็กชาย

หลงอยู่กลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่แปดบ้านเกาะแก้ว
โดยมีสุนัข สี่ถึงห้า ตัวกำลังรุมเห่าเด็กอยู่
ชาวบ้านในระแวกดังกล่าวก็วิ่งเข้าไปช่วยเหลือเด็กนะฮะ
จากนั้นก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทราบ
ต่อมาญาติของน้องธันวาแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

เมื่อไปถึงก็พบว่าน้องธันวาปลอดภัยดี
แต่ว่าแปลกใจตรงที่จุดที่พบน้องธันวาเนี่ย
ห่างจากบ้านไปประมาณตั้งเจ็ดกิโลเมตร

ก็คือนางสาวลำยองถุงจอหออายุสี่สิบห้าปี

เฮ้ย หลานเอ้ยมาได้ยังไงตรงนี้นะฮะ
น้องธันวาก็บอกแค่ว่าเขาพามาเขาพามา
ยายก็แปลกใจยายถามมากับใครลูก
น้องธันวาบอกเขาพามาเขาพามา

ยายก็เลยถามว่าใครใครเป็นคนพามา
ผู้ชายหรือผู้หญิงจำได้ไหมรูปร่างหน้าตาเป็นไง
แต่เด็กสองขวบนะน้องธันวาก็ตอบไม่ได้นะคุณนะ
ทีนี้แหละฮะสร้างความงุนงงให้กับคุณยาย

เขาที่น้องธันวาพูดถึงนั้นคือใครกันแน่นะครับ
กลับมาแล้วครับ ใครพาหนูเดินไปลูก ใครพาหนูเดิน ใครพาหนู
หนูไปกับใคร ว่าว่าไปกับใคร ฮะว่าไปกับใคร ว่าเดินไปนู่นกับใคร เดินไปกับใคร เดินคนเดียวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ เช็คนั่นจะอยู่ นี่เลยหรือ ถ้าไปตามถนนก็ ว่าว่าลงน้ำไหมว่าตกน้ำไหม เดิน เดิน อ่า

นะฮะก็สอบถามน้องว่ามายังไงนะฮะ
ชาวบ้านในระแวกที่พบตัวน้องธันวาก็แปลกใจนะ
ว่าเด็กเดินมาไกลถึงเจ็ดกิโลเมตร

สภาพที่น้องอยู่หมายถึงพื้นที่ที่น้องอยู่เนี่ย
ไม่น่าจะเป็นพื้นที่ที่เด็กเดินเข้ามาเองได้
ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ

ปลูกแตงโมอยู่คนละฝั่งแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ย
ก็ให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยบอกว่าเห็นน้องธันวาเดินมากับเด็กอีกคนนึง

แต่ชาวบ้านไม่เคยเห็นเด็กคนนั้นมาก่อนเลย

เพราะนึกว่าเด็กเดินเล่นกันตามปกติทั่วไปนะครับ

ก็ยืนยันว่าหลานไม่เคยเดินออกไปไกล
เดินออกไปจากบ้านไปไกลได้ขนาดนี้นะฮะ
เพราะว่ายายเองก็เป็นคนเลี้ยงน้องธันวา

แล้วก็ยังไม่คิดนะว่าจะมีคนลักพาหลานไป
หรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับจะพาตัวหลานไปกันแน่

ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าไม่เคยไปเลยไม่เคยพาไป
แต่ว่าเขาไปแบบที่เขาแบบเรียก

เดินเรียกกันพอ สิบนาทีเต็มที่เลย
ก็เดินหาเดินหาคนเดียวก็ตะโกนเรียกพอสิ
ห้านาทีผ่านไปโทรหาน้องชาย

เพราะอีกสิบห้านาทีผ่านไป หาไม่เจอ
โทรแจ้งผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ประกาศชาวบ้านมาช่วยหา

ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กับเด็กในชุมชนเด็กในหมู่บ้านอีกหรือเปล่า
ส่วนคุณยายเองบอกว่าหลังจากนี้จะดูแลหลานเป็นอย่างดีนะครับ
ส่วนผู้นำชุมชนเองก็ต้องน่าจะสืบเสาะต่อนะครับ
ว่าตกลงแล้วใครพาน้องธันวาไปไกลถึงเจ็ดกิโลแบบนั้นได้นะครับ

แล้วเด็กสองขวบจะไปไกลจากบ้านเจ็ดกิโลได้ยังไง